มาติดตามความคืบหน้าของคดีที่นายภูล่านะครับ
ฆ่าปาดคอคุณยายมะลิแล้วก็น้องจิลวัยสิบสองขวบ
จนเสียชีวิตเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่ สิบหก กันยายน
วันอาทิตย์ที่ผ่านมาในช่วงเวลาประมาณตีสามตีสี่เนี่ยนะครับ
เมื่อวานมีการควบคุมตัวนายภูล่ามาสอบปากคำ
โดยรองพบตรท่านนี้เป็นผู้สอบปากคำด้วยตัวเอง
แล้วก็มีการจำลองเหตุการณ์
แต่ไม่ได้นำไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพในที่เกิดเหตุบ้านของคุณยายมะลินะ

ไอ้โหดสองศพจำลองคดีฆ่าในห้องประชุมแทนที่เกิดเหตุนะคะ

เกรงว่าท่านนำตัวนายภูล่าไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพที่บ้านที่เกิดเหตุ
คือบ้านคุณยายมะลิอาจจะถูกรุมประชาธรรมได้
โดนแน่ชาวบ้านเขาก็บอกนะว่าอ้าวทำไมไม่เอาผู้ต้องหามาล่ะ

ครับเมื่อวานนี้พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคามรองพบตร.
พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
ร่วมกับตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรปราการ
ควบคุมตัวนายภูล่าอายุ ยี่สิบห้า ปี
ผู้ต้องหาก่อเหตุฆ่าปาดคอและชิงทรัพย์นางมะลิอิ่มสวัสดิ์อายุ หกสิบเจ็ด ปี
หรือคุณยายมะลิคุณยายแร่
และเด็กหญิงอิสยาเพิกเฉยหรือว่าน้องจิลอายุ สิบสอง ปี

ส่วนเด็กหญิงอาภารัฐสำรวยหรือว่าน้องข้าวหอมอายุ เก้า ปี
ก็ถูกปาดคอเหมือนกันบาดเจ็บสาหัสตอนนี้อาการปลอดภัยแล้ว
แล้วก็นายภูล่ายังฆ่าแมวอีกหนึ่งตัว
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
เมื่อคืนวันที่ สิบหก กันยายนที่ผ่านมา
โดยตำรวจนำตัวนายภูล่านอกจากมาสอบปากคำแล้ว
ใช้เวลาในการสอบปากคำพอสมควร
แล้วก็นำตัวมาแถลงข่าวที่ห้องประชุมของบกพจังหวัดสมุทรปราการ
กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัด
พร้อมกับให้ผู้ต้องหาจำลองเหตุการณ์ตามคำรับสาภาพในห้องประชุม
แทนการนำไปทำแผนในที่เกิดเหตุ
จากกลัวว่าญาติและชาวบ้านที่อยู่ในอารมณ์โกรธแค้นจะเข้ารุมประชาธรรม

นายภูร่ารับสาภาพว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุจริง
โดยกระทำเพียงคนเดียวเพื่อจะเอาเงินไปซื้อยามาเสพ
และยอมรับว่าก่อนก่อเหตุได้เสพยาเสพติดมาด้วย

ตำรวจนำหุ่นเด็กมาสองตัวมานอนบนที่นอนแบบนี้คุณ

นายภูล่าได้แสดงถึงนาทีที่ลงมือฆ่า
ไล่เลียงตั้งแต่การเข้าไปแอบอยู่ในบ้าน

เข้าไปแอบอยู่ในห้องครัวของบ้าน
และภายในห้องครัวมันมีแมวตัวหนึ่ง
เดินวนไปเวียนมาร้องเสียงดัง
นายภูล่าเลยตัดสินใจหยิบมีดจากห้องครัว

ใช่คือเพื่อไม่ให้แมวร้องเสียงดังแหละหนึ่ง
และสองคือต้องการทดลองคมมีด

จากนั้นนายภูล่าปีนจากห้องครัว
เข้าไปจะแอบอยู่ในห้องน้ำของบ้านคุณยายมะลิ

คุณยายมะลิตื่นเข้ามาเข้าห้องน้ำพอดี

นายภูล่าก็เลยใช้มีดเล่มเดียวกับที่ฆ่าแมวไป
ปาดคอคุณยายมะลินะครับหลังจากที่มีการต่อสู้แล้ว
เพราะคุณยายมะลิก็ต่อสู้กับนายภูล่าอยู่ในห้องน้ำ

ปาดคอคุณยายมะลิจนแน่นิ่ง
แล้วก็เข้ามาในห้องนอนเพื่อมาบรื้อค้นทรัพย์สิน
บนเตียงนอนมีเด็กสองคนคุณ
คือน้องจิลวัยสิบสองปีนอนหลับสนิท
แล้วก็น้องข้าวหอมวัยเก้าขวบนอนอยู่ด้วย
แต่ปรากฏขณะรื้อค้นทรัพย์สินคุณ
น้องข้าวหอมตื่นขึ้นมา
น้องข้าวหอมตื่นขึ้นมานายภูล่านะฮะ
ก็เลยขึ้นไปบนเตียงไปอยู่ตรงกลาง
ระหว่างน้องข้าวหอมกับน้องจิล

ก็เลยเอามือบีบคอน้องข้าวหอมแล้วก็สั่งให้เงียบ
แล้วก็ปาดคอน้องข้าวหอมทันที
แต่มีดมันปาดไม่เข้า

ทำให้น้องข้าวหอมยังมีชีวิตอยู่นะครับ
น้องข้าวหอมพยายามดิ้นในขณะนั้นน้องจิลก็ตื่นขึ้นมาพอดี
นายภูล่าก็เลยเอามือสองข้างคือทั้งซ้ายและขวาเนี่ย
บีบคอทั้งน้องจิลและน้องข้าวหอมไว้
สองมือสองคอนะคุณ และหลังจากนั้นก็หันกลับมา ค่ะ
ปาดคอน้องจิลจนเสียชีวิตทันที
ส่วนน้องข้าวหอมก็ดิ้นแล้วก็วิ่งหนีหลุดไปได้
ไปดูช่วงของการจำลองเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับ
ข้าวหอมกี่ครั้ง ปาดครั้งเดียว ทำทำท่าทางเลยครับทำท่าทางประกอบท้องข้าวหอมเลยครับ ไหนปาดยังไงครับ ปาดยังไง ปาดครั้ง เดียว ปาด มือซ้ายหรือมือขวาเราทำตามวันนั้นเลยนะ
ตอนนั้นน้อง น้องตื่น
น้องตื่นหรือยัง ตื่นแล้ว น้องร้องไหมครับ ตื่นนะครับ ตื่นนะครับ ไม่ร้องครับผมบอกผมไม่ให้ร้องครับ
หลังจากนั้นแล้วเราทำไงต่อครับปาดน้องเข้าไปหนึ่งทีแล้ว ปาดน้องนี้เสร็จแล้วผมก็มาบี
โอ้โหฟังคำรับสาภาพแล้วเราก็สะเทือนใจจริงนะฮะ
เป็น มือฆ่าที่โหดร้ายนะครับ
คือน้องข้าวหอมวัยเก้าขวบ

ถูกจับตะแคงแล้วก็ปาดคอไปหลายครั้ง

แล้วก็ไม่ตอบคำถามใดกับสื่อมวลชน

คนขับรถแท็กซี่แล้วก็รถโดยสารบขศ.
ที่พาตัวนายภูล่าไปส่งที่ต่างจังหวัด
เพื่อจะข้ามฝั่งไปที่ประเทศลาวกลับบ้านเกิดของเขา

โดยยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาแต่อย่างใดนะครับ
ขณะที่การนำตัวผู้ต้องหาจะไปขอคำมาผู้เสียชีวิตหรือไม่นั้น

คือบอกว่าจะไม่ไปขอขมาศพ
เพราะว่าเขาก็กังวลเรื่องความปลอดภัยของตัวเขาเอง

แต่ญาติของน้องจิลและญาติของคุณยายมะลิ
บอกว่าสิ่งที่ต้องการมากที่สุดคือให้ผู้ต้องหาไปขอขมาศพ
ไม่งั้นจะไม่เผานะฮะ
ตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคามรองพบตรเปิดเผยนะคะว่า
ตำรวจใช้เวลาในการจับกลุ่มผู้ต้องหาได้ภายใน สิบหก ชั่วโมง
นับตั้งแต่เวลาที่ได้รับแจ้งเหตุคือช่วงเวลาเช้าหกโมงกว่า
ของวันที่ สิบหก กันยายนวันอาทิตย์เนี่ยนะครับ
สมุทรประการตำรวจกองปราบปรามตำรวจน้ำตำรวจทางหลวง
ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองและทหารพราน
รวมถึงตำรวจในพื้นที่ต่างจังหวัดนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นที่ยะโสธรร้อยเอ็ดมุกดาหารทำงานกันเต็มที่ในการจับกลุ่มนายภูล่า
และท้ายที่สุดนายภูล่าก็รับสาภาพว่าก่อเหตุจริง
เพราะต้องการนำทรัพย์สินของผู้ตายไปซื้อยาเสพติดนะครับ
ขณะนี้ตำรวจเร่งรวบรวมพยานหลักฐาน
เรื่องต้นพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหากับนายภูล่า
เรื่องต้น ห้า ข้อหาคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ข้อหาตามพรบธารุณกรรม
และเป็นบุคคลต่างด้าวอาศัยอยู่ในประเทศไทย
โดยการอนุญาตสิ้นสุดหรือว่าโอเวอร์สเตย์นะครับ
ส่วนเรื่องของยาเสพติด
ตอนนี้ก็ต้องตรวจสารเสพติดก่อน
รอผลการตรวจสารจากแพทย์อย่างละเอียดอีกครั้งนะครับ

คดีสะเทือนใจที่เกิดขึ้นที่สมุทรปราการพระประแดงนะครับ ค่ะ